ก็ไปกราบไหว้พญานาคใช่ไหม หลายคน

แล้วดูสิครับยิ่งใหญ่ตระกาลตรา

จริงผมก็ไม่เคยเห็นนะ
เอาจริงเพิ่งจะมาได้ดูกันครั้งแรกครับ

วัดภูยอดรวยบ้านนาว่าร่องเหตำบลนาเลิศอำเภอศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี

จริงที่มาของพญานาคองค์ดำห้าเสียนองค์นี้ครับ
ท่านเจ้าอาวาสท่านเล่าให้ฟังว่าที่วัดตอนแรกเลยนะ
ขาดน้ำเพราะน้ำที่วัดที่ใช้อุปโภคบริโภคไม่ค่อยมี
แล้วก็เรื่องของเรื่องน่ะเวลาบางครั้งบางคราที่เนี่ย
วัดนี้อยู่ติดกับป่าเกิดไฟป่าก็ไม่มีน้ำจะดับด้วยอะ
ลำบากอย่างนี้วันหนึ่งครับมีโยมท่านหนึ่งเดินทางมาเที่ยวที่วัด
ท่านเจ้าอาวาสก็พาเดินชมพาไปที่ถ้ำรอด
จู่โยมท่านนั้นก็พูดว่าจะมีพญางูใหญ่ที่ทำให้ที่นี่มีน้ำใช้
ก็พากันไปสร้างฝ่ายให้วัดนั่นแหละไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียว
ต้องสร้างฝ่ายด้วยน้ำมันถึงจะมา
แล้วก็บอกบุญต่อกันว่ามาร่วมกันสร้างฝ่าย
หนึ่งเดือนผ่านไปเสร็จสิ้นลูกศิษย์พระอาจารย์คนนั้นน่ะ
เขาได้ฝันว่าจะมีผู้ให้ทรัพย์ก็หมายถึงบารมีความเจริญความพัฒนา
แต่อย่างนี้ก่อนที่จะได้ทรัพย์แล้วก็ความพัฒนา
ต้องสร้างร่างให้พญางูใหญ่
นี่เลยเป็นที่มาของพญานาคองค์ดำห้าเสียนนี่เองครับ
สร้างเอาไว้ใหญ่โตมโหลานเลยคุณชิสา
และด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคองค์ดำห้าเสียนองค์นี้
ทำให้เหล่าสาธุชนพากันมากราบไหว้บูชา
ใครที่มากราบไหว้แล้วพากันดวงดีดวงเฮงปังปุริเย่
เฮฮา ก็ว่ากันไป โอ้ย ค่ะ
อะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ
แล้วผมว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะ
อย่าไปมองเรื่องศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะ
ปฏิมากรรมของเขาที่สร้างขึ้นมาเฮ้ยบอกเลยนะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนจริง
งานละเอียดเลยนะคะแต่ละเกล็ดแต่ละลายเนี่ย
ดูแล้วยิ่งใหญ่แล้วก็กลางกันจริงจริงครับ
ค่ะก็ไปเที่ยวที่ที่เป็นท่องเที่ยวเกี่ยวกับความเชื่อ